เมื่อวานมีเกมฟุตบอลโตต้าลีกครับมาฝากกันนะครับ

เกมเมืองทองแล้วก็บุรีรำนั้น
ยังอยู่ในเส้นทางนะครับของการลุ้นแชมป์ครับ
ของทีมชาติไทยในการเจอเคนย่าด้วย
เมืองทองเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงนะครับของไทยลีก

แล้วก็กลายเป็นแบงคอกทีจะนำก่อนครับ
ได้จังหวะยิงผ่านมือของกวินธรรมสัจจานันท์เข้าไป
จากนาทีสามสิบสี่ครับเมืองทองพลาดโอกาสธีรทรครับ
โยนเข้าไปให้กับธีรสินกระโดดแปร ข้ามคานครับ
และช่วงทดเจ็บเมืองทองน่าจะตีเสมอได้นะครับ
ทิสตองโดเนี่ยยิงไปตรงตัวของกิติพงศ์ภูแถวเชือกครับ
เซฟเอาไว้ได้จบครึ่งแรกแบงคอกนำ หนึ่ง

และนาทีที่หกสิบหกมาได้จุดโทษครับจากจังหวะนี้
เลนโดอาซัมซาวไปโดนมิก้าชูดนศรีทำฟาว

หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเมืองทองตีเสมอได้
แล้วก็ทำท่าว่าน่าจะต่อเวลาเหมือนกันนะครับ
แต่สุดท้ายครับก่อนเวลาสามนาทีครับไม่ต้องรอแล้วครับ
เมืองทองได้ประตูชัยจากจังหวะที่
เหมือนกันนะครับชนบุรีเปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
ก็เป็นเกมความหวังของทัพฉลามชนเหมือนกันนะครับ เพราะว่า อยากจะลุ้นแชมป์สักรายการเหมือนกันในปีนี้
แต่ว่า ต้องยอมรับนะครับว่าความแข็งแกร่งของบุรีรัมย์ครับ สิบเก้า นาทีแรกทีมเยือนนำก่อนครับ
อานนท์อมรเลิศศักดิ์เปิดให้กับชักซันโคโยมงเข้าไป
จากนั้นชลบุรีครับมีโอกาสตีเสมอหลายต่อหลายครั้ง ก็เล่นดีอยู่ครับแต่ไม่ผ่านมือของศิวรักษ์เทศสูงเนิน
จบ สี่สิบห้า ทีแรกนะครับ ก็เป็นทางบุรีรัมย์นำ หนึ่งศูนย์ ก่อนที่ในช่วงครึ่งหลังจังหวะนี้ครับ
ชลบุรีพยายามบุกอยู่นานแล้วตีเสมอได้นาทีแปดสิบหกท้ายเกมเลยครับ
จากนรุนศรียานเกมหนึ่งต่อหนึ่งคู่ที่จบเก้าสิบนาทีต้องต่อเวลาครับ
และช่วงต่อรองพิเศษก็ยังทำประตูกันไม่ได้จบ หนึ่งร้อยสิบ นาทีดวลจุดโทษ
ปรากฏว่าเป็นบุรีรัมย์ครับที่แม่นกว่านะครับเอาชนะไปได้ห้าต่อสี่ก็สูสีกันตลอดทั้งเกมนะครับ
รวมผลบุรีรัมย์นะครับเอาชนะไป หกต่อห้า ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสำเร็จและยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นทุกแชมป์ในปีนี้ครับ
ส่วนผลในคู่อื่นที่น่าสนใจครับ แอร์ฟอร์ส ทีมจากทีสองนะครับที่ได้สิทธิ์เลื่อนชั้นมาเล่นในทีหนึ่งฤดูกาลหน้าก็เอาชนะการท่าเรือไปสองต่อหนึ่งเสมอในเวลาเก้าสิบนาทีหนึ่งต่อหนึ่งนะครับได้ประตูในช่วงต่อเวลา